เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เสาร์นี้น็อตวรริศ
จะพาออนทัวร์ในเกาะภูเก็ตเพื่อไปค้นหา
เรื่องราวของหมี่หุ้นแกงปูเมนูเส้นพื้นเมือง
นูบะหมี่หมูแฮมยูนานเจ้าเดียวในภูเก็ต

สูตรเฉพาะแบบไทยที่นำไปรังสรรค์เป็นเมนู
เนต้มยำซีฟู้ดและสปาเกตตี้ครีมซอสกุ้งย่างกับไข่กุ้ง
ที่มีวิธีการทำแบบวาฟุพาสต้า
ติดตามได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
เสาร์ที่ สิบหก เมษายนเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ